หากพูดถึงปัญหาสำคัญที่อยู่กับประเทศไทยมาอย่างยาวนาน
แน่นอนว่าคงหนีไม่พ้นเรื่องยาเสพติด
ลองมาดูสถานการณ์เกี่ยวกับยาเสพติดในปัจจุบันกัน
ยาเสพติดที่เป็นปัญหาในสังคมไทยมีหลายชนิดด้วยกัน
แต่ชนิดที่เป็นปัญหามากที่สุดก็คือยาบ้า
คนไทยเข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดมากกว่า สอง ล้านคนต่อปี
มีการลักลอบนำเข้าปีละ ห้าร้อย ล้านเม็ด
ขณะที่เจ้าหน้าที่จับได้เพียง หนึ่งร้อย ล้านเม็ด
นอกจากนี้ความจุของผู้ต้องขังในเรือนจำกำหนดไว้ หนึ่งแสน คน
แต่สถิติทั่วประเทศไทยในเดือนพฤษภาคม
มีจำนวนผู้ต้องขังถึง สองแสนเก้าหมื่น คน
และเป็นผู้ต้องหาคดียาเสพติด สองแสนสามหมื่น คน

อาชญากรหรือภัยสังคมมากกว่า หากทุกคนยังคิดว่าเรื่องยาเสพติดเป็นเรื่องไกลตัว
และยังเพิกเฉยเพราะคิดว่านี่ไม่ใช่ปัญหาของเรา
เยาวชนและลูกหลานเราจะต้องติดยาเพิ่มมากขึ้น
ทำให้เป็นปัญหารุนแรงต่อสังคม
ถึงเวลาเปลี่ยนเพื่อช่วยกันกำจัดยาเสพติดให้หมดไป
แนวคิดใหม่ของรัฐบาล ผู้เสพคือผู้ป่วย
ต้องได้รับการบำบัดรักษาจากโรงพยาบาล
หากรู้ว่าคนใกล้ตัวไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด

โดยแนะนำหรือพาไปรักษาให้ถูกวิธี
การบำบัดรักษาไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด
รักษาหายแล้วสามารถกลับมาใช้ชีวิตปกติได้
และยังมีข้อดีอีกมากมาย หากคุณสมัครใจเข้ารับการบำบัด
สะดวกสบายไปได้ทุกโรงพยาบาลของรัฐใกล้บ้าน
ไม่มีความผิดและไม่ถูกลงบันทึกประวัติอาชญากรรม สาม.
ไม่เสียประวัติในการสมัครงาน
บำบัดรักษายาเสพติดโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย
รัฐบาลมีการส่งเสริมอาชีพ
มีการตรวจติดตามให้ความช่วยเหลือหลังการบำบัดรักษา

ทุกคนควรเข้าใจและให้โอกาสผู้พลาดพลั้งไปเสพยาเสพติด
พร้อมช่วยเหลือให้เป็นคนดีสู่สังคม
การแก้ปัญหายาเสพติดไม่ใช่หน้าที่ของใครคนใดคนหนึ่ง
แต่เป็นหน้าที่ของทุกคนในสังคม